นี่เคยรักกันไม่น่าจะทำแบบนี้ได้ลงคอเลย
คือเขาบอกว่าสาวคนนี้นะฮะเป็นสาวแสบหรือเปล่า
ลวงแฟนเก่ามานั่งเล่นท่าน้ำ
เพื่ออะไรเพื่อให้แฟนใหม่มาตี

คุณผู้ชมฮะแล้วแฟนเก่าต้องวิ่งหนีนะฮะ

กระโดดน้ำจ๋อมลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับไปดูวงจรปิดกันครับ
โอ้โหนั่นแฟนเก่านะกระโดดน้ำจ๋อมลงไปแล้วนะฮะ
แฟนใหม่ซึ่งเป็นคู่อบริไล่ตีต่อนะคุณนะ
นี่กล้องวงจรปิดจะเห็นเลยตั้งแต่แรกมีมอเตอร์ไซค์ซ้อนสามขับขี่เข้ามา
มีผู้หญิงนะฮะซึ่งเนี่ยเป็นผู้เสียหายซึ่งมีผู้หญิงเนี่ย
ซึ่งทางด้านของฝ่ายชายที่กระโดดน้ำไปเนี่ย เล่าแบบนี้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนเก่าของเขา
เคยคบหาดูใจกันมา แต่แยกย้ายกันไปแล้ว ใช่ เออเลิกกันไปแล้ว
กันไปแล้วนี่น่าจะมากับแฟนใหม่ของเธอผู้นั้นนะฮะ
แล้วก็เพื่อนของแฟนใหม่เป็นชายสองคนที่ก่อเหตุนะครับ ค่ะ
ทีนี้ดูคลิปต่อไปก็จะเห็นนะฮะว่าชายสองคนนี้โอ้โห
คนหนึ่งชักมีดไล่วิ่งแทงวิ่งไล่แทงผู้เสียหายหรือว่าแฟนเก่าเนี่ย
จนหนีไปที่ท่าน้ำคุณผู้ชมฮะแล้วผู้ชายที่หนีไปอะ
ไม่มีทางไปแล้วต้องทำไงฮะ กระโดดน้ำหนีสิคะหนีตาย
ไปถึงโป๊ะแล้ว นะฮะ จังหวะนี้นะคุณผู้ชมดูนะ

กระโดดแบบ ไม่คิดชีวิตน่ะ

มีมีดปลามีดลงไปใส่

เพื่อให้หลุดน้ำไปหรือไม่กะจะเอาให้ตายนะครับคุณผู้ชมฮะนี่เป็นวงจรปิดที่จับภาพได้ชัดเจน ทีนี้ครับเหตุการณ์นี้มันเป็นมาเป็นไปอย่างไร ค่ะ

เราเรียกว่านายเอแล้วกันนายเออายุแค่สิบแปดปีนะฮะ
นายเอร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวนะครับ

เมื่อเช้าตรู่ของวันที่ สามสิบ มีนาคม

แฟนเก่าซึ่งเป็นผู้หญิงของเขาเนี่ยนะฮะ

นัดให้มาพบที่ท่าน้ำปากเกร็ด
ตรงใต้สะพานพระรามสี่ตรงนี้

รู้สึกดีแต่เลิกลากันไปแล้วถือว่าเป็นแฟนเก่านะครับ
พอมาพบกันอยู่นางสาวสาม

ก็บอกกับนายเอบอกว่าอะไรรู้ไหมหิวข้าว

ปรากฏว่าตัวของนายเอ
บอกโอ๊ยไปซื้อเองเลย

สักพักหนึ่งคุยกันได้สิบห้านาที

ก็ให้นายเอขี่มอเตอร์ไซค์ของเธอออกไปซื้อ

มันเป็นมอเตอร์ไซค์ของแฟนใหม่

มีเรื่องมีความเข้าใจผิดกันคุณผู้ชมฮะ
แต่สุดท้ายถูกเซาซีมากจากฝ่ายหญิงนะครับ
ไม่นานครับไปเจอเจอผู้ชายสองคนอย่างที่เห็นในวงจรปิด

ตัวเขาจำได้นะว่าเป็นแฟนใหม่ของนางสาวสาม

อีกคนนึงถือหมวกกันน็อกมากันหน้ากันหลังเขา
เขาก็ไม่รอช้ากระโดดลงน้ำทันทีนะฮะ
ใช่ครับ ใจกระโดดน้ำเนี่ยคือถ้าเราไม่กระโดดเนี่ย

เพราะว่าตอนที่เขาจะถึงตัวผม

ว่าแบงค์เนี่ยเป็นแฟนใหม่ของนางสาวน้ำ
แล้วมาก่อเหตุเนี่ยมาก่อเหตุกับนายเอ
แล้วตอน ที่นางสาวน้ำบอกตอนแรกว่าเราโสดเราไม่มีใครไม่ จริงไง เออ ครับเออเนี่ย
นายเอเขาบอกว่าสงสัยนางสาวน้ำเนี่ยแฟนเก่าของเขาเนี่ยน่าจะลวงเขานะคุณนะ
พยายามหลอกล่อให้เขาออกไปซื้อนู่นซื้อนี่
ไปเจอกับนายแบงค์แฟนใหม่ให้ได้
แล้วก็ถูกกลุ่มในแบงค์ไล่ตีคุณ
หลังเกิดเหตุนายเอได้แจ้งความไว้ที่สพปากเกร็ดนะ
จากนั้นนะครับก็ได้ขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดของทางเทศบาล
ก็พบว่าอดีตแฟนสาวเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์พากลุ่มคนร้ายนี้มา

แบงค์เป็นแฟนใหม่ของสา อ่า โอ้ย ก็นี่ไง เนี่ยเนี่ยเนี่ยคลิปเนี้ย อืม ลวงมาหรือเปล่า เอออันนี้ตำรวจ

แล้วก็เรียกตัวผู้ก่อเหตุคือนายแบงค์กับเพื่อนมาด้วย
ที่ไปไล่แทงนายเอแล้วก็กระโดดน้ำกระโดดท่าลงไปในแม่น้ำเจ้าพญานะฮะ
สุดท้ายนายเอรอดขึ้นมาได้นะคุณนะ
เขาก็ไหลไปตามน้ำก่อนต้องเรียกแบบนี้
แล้วก็ไหว้ไปเข้าฝั่งได้นะคุณ
เขาบอกว่าตอนที่นายแบงค์กับเพื่อนเนี่ย
เอามีดปลาเขาเอามีดปลาลงน้ำเนี่ย

เพื่อไม่ให้เขาเนี่ยเกาะโป๊ะได้ กะจะให้เขาลอยเขาจมไปอะ แล้วที่บอกว่า แล้วที่บอกว่าขู่ไงบอกว่ากูจะมา

ที่ตัวของในเอ

แต่นายเอเขากลัวไงว่าตอนนี้ถูกขู่อาฆาตไว้แล้ว
แล้วเดี๋ยวเขาจะไปเขาไปแจ้งตำรวจไว้แล้ว